ดูความคืบหน้าเหตุการณ์หนุ่มหึงโหด
ไม่พอใจที่มีผู้ชายมาคุยกับแฟนสาวในงานแต่งของเพื่อน
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วเอาปืนมากราดยิงนะคะ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสี่ศพแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายด้วยกันนะคะ
เหตุการณ์เห็นไหมมืดแบบนี้ค่ะเกิดขึ้นกลางดึกของวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา
ในท้องที่ของโรงพัก ถ้ำพนานาตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบนะคะ
ภายในจุดเกิดเหตุเนี่ยคือเป็นงานแต่งที่อยู่บนถนนคอนกรีต
สายโคเคียนทุ่งหมองควายตำบลดุสิตอำเภอพรรณนาจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ค่ะ
ลักษณะงานแต่งเนี่ยคือเขาไม่ได้จัดในหอประชุมนะคะจัดในบนพื้นคอนกรีต
แล้วก็เป็นที่โล่งแบบนี้มีการกางเต็นต์แบบนี้ค่ะ
จุดแรกที่ตำรวจไปตรวจสอบพบศพแรกคือชื่อว่านายอรุณโพธาวรอายุสามสิบเอ็ดปี
นายอรุณเนี่ยถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่บริเวณศีรษะหนึ่งนัด
หน้าอกเก้านัดแล้วก็โคนขาขวาหนึ่งนัดรวมแล้วเฉพาะอรุณคนเดียว
ถูกยิงไปใช้คำว่ากระหน่ำสิบเอ็ดนัดด้วยกันค่ะ

ศพที่สองใกล้กันค่ะศพของนางสาวดาราวัลมีชัยอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นแฟนสาวของนายอรุณ ดาราวันถูกยิงเข้าที่ใต้ราวนมขวาหนึ่งนัด
แล้วก็เหนือราวนมขวาหนึ่งนัดรวมสองนัดเสียชีวิตเช่นเดียวกันนะคะ
ศพที่สามชื่อว่านายนรงฤทธิเทพทองอายุสามสิบสองปี
นายนรงฤทธิ์คนนี้ถูกยิงเข้าที่ชายโครงซ้ายทะลุหลังหนึ่งนัดค่ะ
ศพที่สี่นะคะชื่อว่านายคันชิตสมวงอายุสี่สิบเจ็ดปี
คันชิดเนี่ยถูกยิงเข้าที่บริเวณท้ายทอยสองนัดแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ถ้ำพนรานะคะส่วนคนเจ็บ เป็นคนเดียวที่เป็นคนเจ็บแล้วเจ็บสาหัสด้วย
เป็นลูกชายของนายคันชิตชื่อว่านายสถาพันธ์สมวงอายุยี่สิบห้าปี
สถาพันธ์เนี่ยถูกยิงเข้าที่อกด้านขวาหนึ่งนัดต้นแขนขวาหนึ่งนัด
อาการสาหัสตอนนี้ถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลทุ่งสงศ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตำรวจไปตรวจสอบเพิ่มเติมที่จุดเกิดเหตุไปพบปลอกกระสุนปืน
ขนาดเก้ามิลลิเมตรกระจายเกลื่อนเจ็ดปลอกแล้วก็กระสุนปืนขนาดจุดสองสอง
ที่ยังไม่ได้ยิงอีกหนึ่งลูกด้วยกันนะคะแต่สิ่งที่มันเป็นปริศนาคือตำรวจไม่พบปืนที่ใช้ก่อเหตุ
คาดว่าญาติทั้งสองฝ่ายน่าจะเก็บเอาไปซ่อนไว้แล้ว
เราไปถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะเล่าบอกว่าภายในงานแต่งเนี่ย
แขกมาร่วมแสดงความยินดีเยอะเลยจากงานแต่งกลายเป็น สมรภูมิรบนะคะ
ก่อนเกิดเหตุนายอรุณกับแฟนสาวก็คือดารวรรณเนี่ยเขาออกไปเต้นที่บริเวณหน้า
หน้าเวทีค่ะระหว่างนั้นเพื่อนชายของฝ่ายหญิงเนี่ย
เพื่อนชายของนางสาวดาราวัลเนี่ยเข้ามาทักอรุณแฟนนุ่มเนี่ยเห็นเกิดความไม่พอใจค่ะ
เกิดความไม่พอใจจากนั้นอรุณก็ไปหยิบปืนที่เหน็บอยู่ที่เอวเนี่ย
ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นลำกล้องก่อนที่ทั้งคู่จะมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงนี้นะคะ
เขาไปเต้นรำแบบนี้ผู้ชายเนี่ยชื่อว่าอรุณผู้หญิงชื่อว่าดารวรรณนะคะ
เขาเป็นแฟนกันเพื่อนของดารวรรณเนี่ยเป็นผู้ชายมาทักอรุณไม่พอใจหึงค่ะ
รุนจับมือแฟนสาวออกไปคุยด้านนอกบริเวณนอกงานระหว่างที่ทั้งคู่ออกไปเนี่ยสถาบันสถาพันธ์
ซึ่งเป็นเพื่อนชายของฝ่ายหญิงเดินตามออกมาเพื่อจะไปห้าม
ตรงนี้แหละค่ะทำให้อรุณไม่พอใจจึงยิงปืนใส่นายสถาพันธ์ไปหลายนัด
จนกระทั่งนายสถาพันธ์ล้มฟุบจมกองเลือด นายคันชิตพ่อของนายสถาพันธ์ที่อยู่ในงานแต่ง
เห็นลูกชายถูกยิง ก็ไม่ทันระวังตัวอรุณยิงปืนใส่คันชิดนะคะ
จากนั้นคันชิตแล้วก็อรุณเกิดดวนปืนกันสนั่นยิงใส่กันอย่างดุเดือด
เสียชีวิตตามไปอีกหนึ่งศพนะคะ ทีนี้ไปดูประวัติของนายอรุณหน่อยคุณผู้ชม
ประวัติของอรุณเนี่ยเคยใช้อาวุธปืนยิงตำรวจยศร้อยตำรวจเอก
ร้อยตำรวจเอกนี่ก็จะเป็นผู้กองใช่ไหมใช้ปืนยิงผู้กองนายหนึ่ง
กระทั่งเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้วยยอดจังหวัดตรังนะคะ
จากนั้นก็ไปมอบตัวขอประกันตัวออกมาสู้คดี
ซึ่งอีกไม่กี่วันนายอรุณคนนี้ที่เป็นคนเสียชีวิตคนแรกเนี่ย
ต้องไปฟังคำตัดสินของศาลอุทธรณ์จังหวัดตรังค่ะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะ
ทางเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวผู้จัดงานเนี่ยกำลังทยอยเก็บเต็นต์แบบนี้เห็นไหม
แล้วก็ทำความสะอาดพื้นที่ค่ะคุณน้ำฝ่ายเจ้าสาวเจ้าของงานแต่งบอกว่าค่ะ
โอ้โหตกใจกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้าจะจัดงานแต่งเนี่ย
ไปดูเลิกงามยามดีมาอย่างดีเลยนะยืนยันว่าเหตุทะเลาวิวาสกันเนี่ย
ผู้จัดงานไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่รู้จักกับนายอรุณคนก่อเหตุ
รู้จักแต่เพียงนางสาวดารวรรณซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของน้องสาว
ที่น้องสาวเนี่ยชวนมาร่วมแสดงความยินดีกับพวกเธอนะคะ
เช่นเดียวกับน้องสาวของคุณน้ำที่บอกว่าเธอสนิทกับดารวรรณผู้ตาย
มากว่าสิบห้าปีแล้วแล้วตั้งใจชวนมาเพื่อร่วมงานแต่งพี่สาว
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าเพื่อนจะมาเสียชีวิตในงานแต่งพี่สาวเช่นนี้นะคะ
เธอบอกว่าเธอให้ผู้สื่อข่าวดูข้อความแชทที่ผู้ตาย
ก็คือคุณดารวรรณส่งมาให้เมื่อห้าวันที่แล้วเป็นข้อความสนทนาระหว่าง
นายอรุณกับเพื่อนของของเธอซึ่งอรุณเนี่ย
ให้เพื่อนเธอเลือกว่าจะอยู่หรือตายอ่านี่ไงมีการขู่ก่อนนะ
ข้อความมีใจความลักษณะคือเราต้องเคลียร์กันให้จบ
มีตัวเลือกสี่ข้อคือหนึ่งไปกับผมอรุณส่งมาให้ดารวรรณนะคะ
หนึ่งไปกับผมสองผมไปอยู่ที่นั่นสามผมตาย
และสี่เราตายทั้งคู่ อ๋อมีลักษณะแบบนี้ขึ้นก่อนนะคะ
ส่วนเรื่องของคดีค่ะพันธุ์ตำรวจเอกกิติชัยไกลนารา
ผู้กำกับสพถ้ำพนรานะคะบอกว่าตอนนี้คดีอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีการเรียกพยานมาสอบปากคำรวมทั้งอยู่ระหว่างรอผลการชนสูตรพลิกศพแต่ละศพทั้งหมดสี่ศพด้วยกันนะคะ
ค่ะ ส่วนเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเป็นลักษณะดวนปืนกันระหว่างสองฝ่าย
เนื่องจากว่าฝั่งของนายอรุณคิดว่าอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งคันชิตแล้วก็สถาพันธ์
แล้วก็นรงฤทธิ์จะเข้ามาทำร้ายร่างกายจึงมีการยิงตอบโต้กัน
มั่นใจว่าไม่มีกลุ่มอริใดมาเกี่ยวข้อง สาเหตุหลักหลักเลย
น่าจะเป็นเพราะอรุณเนี่ยหึงดาราวัลแล้วก็เข้าใจผิด
คิดว่าสถาพันธ์เนี่ยจะไปอะไรกับดารวรรณหรือเปล่าก็เลยกลายเป็นชนวนเหตุ
ให้เกิดการดวนปืนแล้วก็มีผู้เสียชีวิตขึ้นสี่ศพค่ะ
แล้วไปก่อเหตุในงานที่เขาจะมีความสุขกลายเป็นงานเศร้าไปเลยนะคะ